ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

อยากจะถือว่ารักนี่เธอให้ยื
อยากจะลืมเธอไปไม่ต้องจดจำ
แต่ก็อยากจะลืมได้ลง
ใจยังคงร้องครวญเช้าคำนั่งร้องไห้ลบคำหนึ่งคำนี้ด้วยน้ำตา จบแล้วฮะคุณนุ้ยจบแล้ว ก็คิดว่าคงมี
คนเร่งให้เพลงนี้จบลงเร็วนอกจาก

เพลงอะไรก็ไม่รู้เนอะ
ฟังไปด้วยร้องไห้ไปด้วย

หลังจากคำเฉลยที่คุณป่าจะเฉลยเนี่ย
จะร้องได้หรือว่าร้องผิด

ก็ไม่เสียใจครับ

เขาทำในสิ่งที่เขามีความสามารถทางด้านนี้อยู่แล้วครับ

ผมก็รักแฟนผมเหมือนเดิมครับ
ถ้าร้องผิดเพียงหนึ่งคำจะถือว่าร้องได้นะครับ

ก็จะถือว่าร้องผิดทันทีนะครับ
มาถึงเพลงที่ห้านะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาท

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

แป๊บนึง

มูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณนุ้ยร้อง
ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ค่ะแล้วร้องไม่มีผิดเลยนะคะถูกทุกคำ ร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะแปดหมื่นบาท ครับ
จากเพลงเขียนด้วยใจลบด้วยน้ำตาของหญิงทิติการ
หนุ้ยนี่คือความชื่นมื้นครั้งยิ่งใหญ่เลยไหมคะในครอบครัว
ค่ะ ในรอบสิบปีเลย

ดีใจมากค่ะ ดีใจที่ใช้หนี้ได้ค่ะ ดีใจมากๆค่ะ
เป็นหนี้สิริรวมมาทั้งหมดที่ทุกข์ใจปวดใจรายวันมาเนี่ยกี่ปี

ตั้งแต่หายป่วยอะค่ะหายป่วยก็ตัดสินใจ

กู้เลยเพราะว่าเราไม่มีอะไรเลย อืม

ถ้าเกิดมันไม่มีอะไรจะยืมไหม
ไม่ยืมแล้วค่ะอดยังไงก็จะไม่ยืมไม่กู้ไม่จะไม่เป็นหนี้อีกแล้วค่ะ
อืม อ้าว ตั้งใจ ไว้ค่ะ
นุ้ยทำได้ทุกคนก็ทำได้นะครับถ้ามีใจนักสู้
แต่ที่สำคัญถ้าไม่มีเวทีเปิดให้เขานักสู้ชีวิตเหล่านั้นเขาจะไปสู้ที่ไหน

ง่ายไม่ต้องแข่งกับใครค่ะคุณผู้ชมที่รัก

และเอาเงินกลับบ้านไปสู้ชีวิต
เอาไปทำทุนไปล้างหนี้ไปทำอะไรก็ได้

ครับและคราวหน้าเตรียมตัวมาเฮมาดีใจนะครับ

คราวหน้าจะเป็นเพลงที่หก

ถ้าทำได้ หนึ่งแสนและสองแสน

เสาร์และอาทิตย์สองวันเลยนะครับ
เวลาเดียวกัน สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเปิดมาเลยครับช่องสามสิบสองไทยรัฐทีวีแห่งนี้ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
และก็ยังแจกกันไม่หยุดนะคะแจกไปถึงรายการหน้าด้วยค่ะ
ถ้าตอบถูกนะคะรับเลยค่ะ
ล้านบาทคุณเอชายามิดชัย

ครับวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ

วันหนึ่งเราต้องใช้หนี้ให้ได้
ใช้หนี้มันให้ได้ใช้ให้หมดเล่มนี้ให้ได้
ถ้าเราตายก่อนเราไม่ได้ใช้หนี้เราคงจะตายตามไม่หลับ
พี่สาวคนโตเขาอะเขารู้ว่าย่าหลงลืมแล้วก็ เหมือนกับป่วยอะไรอย่างนี้
เขาก็โทรมาหาแฟนหนูบอกว่าให้เอาย่ากลับบ้าน
หนูก็สั่งแฟนบอกว่าไม่ต้องพากลับเดี๋ยวดูเอง
ต่อให้หนักกว่านี้ก็ดูได้ไม่ต้องให้ใครดูเดี๋ยวดูเอง
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อชักเฟืองเลืองลือ เป็นเพลงที่มีมูลค่าหนึ่งแสนบาทนะครับ และคุณนุ้ย ร้อง